คุณผู้ชมเดี๋ยวพาไปดูคลิปที่มันตื่นเต้นขึ้นมาหน่อยละกัน
คลิปนี้บอกเลยว่าตื่นเต้นมากเพราะว่าดิฉันตกใจ
ไปเจอกับเหตุการณ์สิบรุมหนึ่ง เฮ้ย

แบบนี้เกร็งนะ เกร็งยันหางเลย ดูสิ อะไรคะ โอ้โหหางขดขึ้นไปเลยอะคุณสิบ
หนึ่งจริงแต่ไม่ใช่คนรุมกันไม่ต้องตกใจคือคู่อริตลอดการตัวเงินตัวทอง
จริงนะหมาเนี่ยเห็นตัวเงินตัวทองไม่ได้วิ่งไล่วิ่งเห่า
แล้วตัวเงิน ตัวทองเขาก็ เอา จริงกลัวหมานะ มัน ก็วิ่งปีนต้นไม้ขึ้นไปเพราะมันรู้ว่าหมาปีนต้นไม้ไม่ได้ หมาก็พยายามที่จะเนี่ยเห็นไหม เกาะต้นไม้กระโดดเห่าเห่าเห่าอยู่อย่างนั้นอะ ฮะ ใช่ เออ กลัวใช่ เนาะ ค่ะ เออแล้วดูดิ เท่าที่ดูเจ้า ตัวเงินตัวทองตัวนี้ เออ
มันดันไปเกาะเสา แล้วเสามันเตี้ยเตี้ย เออแล้วยังไงถ้ามันเกาะเสาแล้วมันยังไง โอ้ก็ได้
แค่นั้นเองอะ ใช่มันไปต่อไม่ได้อะคุณแล้วมันจะลงยังไงอะเฮ้ยแล้วมันหนีก็ไม่ได้
แล้วเจ้าน้องหมาคือจะเฝ้าถึงกี่โมง
หรือหิวข้าวแล้วกลับบ้านหรือยังไง
ก็เลยต้องเกรงยันหางยกพยายามยกหางขึ้นอยู่

ถ้าคนที่ถ่ายคลิปอยู่ก็เรียกน้องหมากลับไปหน่อย
ข่าวว่าเกาะเสาอยู่นี่ประมาณสักเดือนได้มั้งนะ

นี่ผอมแห้งหมดแล้วถ้าเฝ้า